มาเลยจ้า ถูกหลามไก่บ้าน คุณชิสา หลามไก่บ้าน
ปกติเคยเห็นแต่งูหลามกินไก่
อาจจะคล้ายกันชื่อมีความใกล้เคียงกันแต่คนละอย่างเลย คนละอย่างนะ
พาคุณผู้ชมมาที่ชนเผ่าไทยตลาดตำบลบ้านพึ่งอำเภอเมืองจังหวัดนครพนม
มาเจอกับคุณเชิดชัยมั่นทีอายุห้าสิบปี
นี่ตรงนี้ ชนเผ่าไทยตาดไง อยู่ที่ตำบลบ้านพึ่งอำเภอเมืองจังหวัดนครพนม

นี่ค่ะเขาบอกว่าอะไรคะเขานำเมนูซิกเนเจอร์เป็นอาหารชาติพันธุ์ของชนเผ่าไทยตาด
เอามาให้เราดูเพื่อเป็นการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ส่งเสริมการท่องเที่ยวด้วยนะ
และอีกอย่างหนึ่งก็คือชุมชนเขาจะได้รื้อฟื้นวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของชาวชนเผ่าไทยตาดกันด้วย

วิถีชุมชนที่ว่าคืออะไรก็คือการทำเมนูเด็ดอย่างหลามไก่บ้าน

ถูกค่ะนี่กำลังทำหลามไก่บ้านไม่ได้ทำอะไร

กระบวนการทำให้ดูกันเลย
เริ่มจากการนำไก่บ้านมาชำแหละก่อน

เนื้อมันอาจจะเหนียวแต่มันหนึบอร่อย

เอามาหมักมาหมักมาชำแหละเรียบร้อย

หมักด้วยสมุนไพรผสมเกลือปลอดสารพิษนิดนึง
ให้ได้ความกลมกล่อมรสชาติอร่อยนะ
จากนั้นแล้วเราก็เมื่อมันคลุกเคล้าเข้ากัน
คุณก็นำมายัดใส่กระบอกไม้ไผ่บ้าน
อ๋อเห็นไหมมันถึงจะเป็นลักษณะการหลาม
ก็คือการประกอบอาหารอีกรูปแบบหนึ่งเนาะ
เสร็จแล้วยังไงต่อคะ นำเอาไปเผาค่ะ ยังไง
เผาให้สุกเหมือนกับการทำข้าวหลามเลย

ใส่เข้าไปเลยค่ะแล้วก็บอกใหญ่มากเลยนะ
ไผ่ของเขาเนี่ยมันก็จะได้ทั้งรสชาติ
ความอร่อยของสมุนไพรแล้วก็ความหอม
ที่อบอยู่ในกระบอกไม้ไผ่ด้วย
ขั้นตอนทำก็ไม่ยากนี่คุณผู้ชมทำแค่นั้นแหละนะคะ
ตามที่คุณผู้ชมเห็นใครจดสูตรทันก็ดูกันแล้วกันนะ
ก็บอกไม้ไผ่เขาใหญ่เอาไปทำบ้างไฟได้เลยนะ
จริง เออ ใหญ่จริงใหญ่จริงคุณภาพคุณภาพนะคะเสร็จแล้วยังไง

สุกแล้วค่ะเทออกมากินเลยค่ะคุณผู้ชม
และที่เห็นยัดใส่ปากไม้ไผ่เมื่อกี้นะคือใบเตยหอมนะ
มันจะเพิ่ม มันจะได้หอมกลิ่นถูกต้องแล้ว
ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูพื้นบ้านที่สะท้อนถึงวิถีชีวิต
และภูมิปัญญาชนเผ่าไทยตาที่เขาสืบทอดมา
ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะ
งานนี้ก็ถือว่ารื้อฟื้น
ให้คนในชุมชนเขาได้มานึกถึงบรรยากาศเก่า

จะเสิร์ฟอะ ก็จัดใส่ กระบอก ไม้ไผ่แล้ว ดูคุณ ช้อนกระบวยเขาอะ จะเสิร์ฟมาแบบนี้อุ๊ยดู ช้อนดิ

คนที่เขากินมันจะมีเสียงแบบออกมา
เสียงชัดชัดดัง
ยิ่งฟังเสียงชัดมันยิ่งอร่อยนะคะ
น้ำซุปเขาจะไอ้น้ำข้างในอะ ค่ะ

ค่ะเพราะว่ามันได้ความหอมของเครื่องสมุนไพร
แล้วก็อบอวนอยู่ในกระบอกไม้ไผ่ คุณน้ำลายไหลทำไม คุณคุณเนี่ยพอเราเห็นภาพอย่างนี้
แล้วคุณมาทำเสียงซูดๆเนี่ยนะ เออจริงนะ มันยั่วน้ำลาย อยากกินจริงๆ กินคู่กันดีมากเลยเนี่ย เนี่ยค่ะคุณเชิดชัยเขาเลยบอกว่านี่แหละมันเป็นอีกหนึ่งวิถีชุมชนที่สามารถสร้างเป็นอาชีพ ข้าวเหนียวไหม เหนียวจ้ำแล้ว
สร้างเป็นรายได้ด้วยนะก็เลยถือว่าเป็นการเปิดตัวกับเมนูหลามไก่บ้านนะคะส่วนใครที่จะไปเที่ยวที่นครพนมนะก็สามารถแวะเวียนไปที่หมู่บ้านนี้เป็น
บ้านที่ท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมเนาะที่ชนเผ่าไทยตาด
ในจังหวัดนครพนมนะคะอยู่ที่ตำบลบ้านพึ่งนะคะ